ก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวเกี่ยวกับต้นว่าต้นหนึ่งที่จังหวัด ชนบุรี
มีแรงงานชาวกัมพูชาไปผูกคอตายที่ต้นว่าต้นเดียวกันนี้

ค่ะเขาก็บอกล่ำลือเป็นอาถรรพ์

แล้วก็คนเคยมีคนฝันว่าถูกชวนให้ไปผูกคอตายด้วยนะคะ

โดยเฉพาะแรงงานชาวกัมพูชาที่อยู่แถวนั้น
แล้วก็ไปร้องขอให้หลวงพ่อมาทำพิธีให้หน่อย

แต่เขาบอกว่าอยากให้ไปเชิญคนที่มีของค่ะ
เป็นหมอดูเป็นเป็นคุณสัยทางศัยศาสตร์ปราบปราบสัมภเวสี
นึกถึงคนนี้เลยค่ะหมอปลาหมอปลาบอกว่าเดี๋ยว
จัดการต้นว่านี้ให้ไปดูช่วงนั้นกันค่ะ
มือปราบสัมภเวสีและเป็นมือตัดต้นไม้ด้วยนี่นะคะหมอปลาค่ะ
ไปเลยบ่ายสองบอกเป็นเลิกดีเอาเวลานี่แหละ
คว้าเลื่อยยนตัดต้นว่าอาถรรพ์คำว่าต้นว่าอาถรรพ์นี่
คนในชุมชนเขาเรียกกันนะไม่ได้มีการทำพิธีสะกดวิญญาณ
หรือขอขมาแต่อย่างใดค่ะทำแป๊บเดียวสิบห้านาทีค่ะ
แล้วก็เอาเชือกไปมัดดึงลงมาเป็นอันเสร็จพิธีหมอปลาบอก
ขณะที่ตัดต้นตัดต้นวายอยู่ก็ชาวบ้านเป็นร้อยนะ
ไปยืนดูมุงดูเหตุการณ์โดยเฉพาะชาวกัมพูชาที่มาใช้แรงงานในประเทศไทย
หลายคนบอกว่าสบายใจขึ้นเห็นต้นว่ามันล้มแล้วก็สบายใจขึ้นแล้ว
เพราะก่อนหน้านี้มีชาวกัมพูชาหลายคนลงทุนนะคะ
เหมารถกระบะไปวัดเลยไปอาบน้ำมนต์ หลังถูกเขาบอกแบบนี้นะหลังถูกผีต้นว่าเข้าฝันชวนไปผูกคอตาย
หมอปลาคนโค่นต้นว่าให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะคะบอกว่าหลังจากเอามือไปสัมผัสต้นว่าต้นนี้ที่เขาล่ำลือว่ามันมีวิญญาณสิงอยู่และต้องการตัวทายตัวแทน
หมอปลาบอกว่า ไม่มีผีสักตน สัมผัสอะไรไม่ได้เลย สัมผัสได้แต่ไก่เน่าผลไม้เน่า ที่ใครที่ไหนไม่รู้เอามาเซ่นไหว้ อยากจะบอกผ่านไทยรัฐทีวีไปเลย
เรื่องนี้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากปากคนที่กุเรื่องแล้วเอาไปเล่าต่อๆกันจนกลัวเก็บไปฝันทั้งๆที่สัมผัสอะไรไม่ได้เลยค่ะฟังเสียงหมอปลาค่ะ

แต่คือสัมผัสมาไม่มีความรู้สึกอะไรไม่มีอะไรเลยนะอยากจะฝากทุกคนนะว่า
คนมันจะตายอย่าไปโทษคนอื่นเลยโทษตัวเองเถอะนะไม่ใช่ว่าตายที่ต้นไม้
ต้นไม้ ถ้าต่อไป มันตายกระโดดน้ำตายในแม่น้ำเจ้าพระยา
กูต้องวิทย์น้ำออกกันล่ะ เออก็จริงนะถ้าเกิดว่ากระโดดแม่น้ำเจ้าพระยา
ต่อไปต้องวิดน้ำใช่ไหม เออแล้วทำยังไงมันถึงจะหมดทั้งแม่น้ำนะคะ
หมอปลาก็พูดถูกนะหลังจากที่หมอปลาทำพิธีเสร็จเรียบร้อย
ตัดต้นว่าเสร็จมีชาวบ้านค่ะก็มามุงดูต้นที่มันโค้นลงไป
แล้วก็มาดูโคนที่เหลือแล้วเนี่ยค่ะปฏิบัติการของพวกเขา อ๋อ เออ
เอาแป้งมาด้วย เอาแป้งมาถูทาทา ทาทาถูๆกันสักนิดนึง แป้งมาถู
เอาเอาดูเสียงฟังเสียงชาวบ้านหน่อยค่ะ แล้วเมื่อกี้ที่ถูไปเนี่ยเห็นเลขอะไร
ตีหนึ่ง ไปบอกมดดำด้วยนะตีหนึ่ง ถ้าแดกก็ไม่ต้องโทรมา
ฮะ สี่หนึ่งถ้าอืมก็ไม่ต้องโทรมา อะขอบคุณด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้เสียงหมอปลาช่วงหนึ่งหมอปลาบอกว่ากลัวต้นว่าต้นนี้จะล้ม
ไปถูกคนที่มาเล่นกีฬาเตะฟุตบอลข้างต้นว่ามันจะมีลานนะ
แล้วก็ช่วงเย็นจะมีคนมาเตะฟุตบอลที่หมอปลาพูดแบบนี้
เพราะว่าเห็นรอยไหมคะรอยนิดนึงแบบนั้นน่ะ
นายธินกรสุธินผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดชลบุรีให้ข้อมูลบอกว่า
ก่อนหน้านี้มีคนแอบไปตัดต้นว่าต้นนี้แต่ตัดไม่เสร็จ
มันหายไปมันแหว่งไปเกือบครึ่งต้น
เขาก็เลยกลัวว่ามันจะเกิดอันตรายถ้ามีลมแรงมา
รวมถึงมีคนสัญจรไปมาช่วงที่มันหักโค้นที่มันล้มลงมาพอดี
ก็เลยตัดสินใจหมอปลามาช่วยและได้ทีเดียวเลยละกัน
ช่วยตัดด้วยแล้วก็ช่วยทำให้คนในพื้นที่เนี่ย
ได้เข้าใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้น
ส่วนคนที่แอบมาลักลอบตัดก่อนหน้านี้
ก็แจ้งความดำเนินคดีไว้แล้วนะคะที่สพหนองคา
สรุปเรื่องนี้จบค่ะอาถรรพ์ต้นว่าที่ชนบุรีค่ะ